ครับกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โค วิดอ้าวสู้โควิดวันนี้มีร้านมานำเสนอนะคุณสุภัสรา อืม สู้ ภัยวิดเนี่ยเป็นอาหารเหนือ ที่ดังๆที่สุดคือไส้อั่ว ยี่ห้ออะไรร้านอะไร อ่า
กินม่วนกินลำกินม่วนกินลำแปลว่ากินสนุกกินอร่อยค่ะ เขาจะ ครับ
เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไร่พัฒนาตำบลปูคาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มารวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะ
ไส้อัวอาหารเหนือเขาจัดทำขึ้นมาภายใต้แบรนด์กินม่วนกินลำ

ได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี

ทีเดียวได้ครบนะคะมาทั้งภาคเลยนะคะ
ใครสนใจอยากสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางที่เราจะขึ้นให้หน้าจอเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวเราขึ้นให้นะทั้งหมายเลขโทรศัพท์นะแล้วก็โทรไปติดต่อกันด้วยแล้วก็ทางออนไลน์ก็มี
ถ้าไม่จดก็ทำการถ่ายรูป

ใครจดไม่ทันไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้เอางี้ละกันคุณไปดูเถอะ
แล้วถ้าใครอยากจะให้เราช่วยโปรโมทร้านให้
คุณส่งมาสัก สองถึงสาม ภาพคลิปไม่เกินหนึ่งนาที
แล้วก็รายละเอียดสินค้าเดี๋ยวเราจะช่วยโปรโมทให้
จับมือคุณผู้ชมก้าวผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกัน

นอกจากจะช่วยคนที่ขายแล้วช่วยคนที่ซื้อด้วย
เพราะว่าบางทีอยากได้อาหารอร่อยทาน